เพราะฉะนั้นเราสัมภาษณ์รูปแบบใหม่กันดีกว่า
จะไปยืนสัมภาษณ์กันธรรมดาไป
พี่แจ๊คไปทั้งทีเนี่ยไปหาผู้ชายเนี่ย

สัมภาษณ์แบบว่าเฟรนลี่ใกล้ชิดกับสุดฤทธิ์เลยนะฮะ
หนุ่มกันนพัฒน์ขอเลาะรอบขอบสนามนะคะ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

บ้านหลังใหม่ของน้องกันนพัฒน์นั่นเองนะคะ

เอาให้พี่แจ๊คสัมภาษณ์แบบสบายใจกันไปเลยนะคะ

งานนี้ค่ะหนุ่มกันก็เลยขอโม้ถึงสระว่ายน้ำหน่อยละกันนะคะ
เป็นแรงบันดาลใจในการทำบ้านหลังใหม่
เขาบอกว่าอยากจะมีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านของตัวเอง

แล้วก็เปิดใจถึงการเลื่อนขั้นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกนะคะ
ในละครย้อนยุคลูกกรุงค่ะ
ที่แววมาว่ามีกุ๊กกิ๊ก กับนางเอกด้วยนะที่เพิ่งโสดอย่าง
นะก็จะเป็นยังไงกันบ้างก็ไปฟังกันทั้งหมดเลยแล้วกันนะคะ
ชีวิตหนึ่งทำทั้งทีครับก็เลยแบบสู้กับทุกสิ่งที่แบบว่าเป็นคำแบบว่าปฏิเสธจากทุกคน
ถามแทนแฟนคลับค่ะบ้านจะเสร็จตอนไหนคะ
บ้านจะเสร็จประมาณ เอ่อตอนนี้ ตอนนี้กำลังทำสวนไปด้วย แล้วก็ built-in ไปด้วย มาขึ้นบ้านใหม่นะครับ มาป่ะ
แล้วจะโชว์ว่ายน้ำด้วยไหมครับวันขึ้นบ้านใหม่ ดูซิกแพคดูซิกแพค เห็นล่าสุดละครลูกกรุงอ่าเห็นแบบว่ามีโปรโมทมาแล้ว โชว์ว่ายน้ำด้วยไหม ได้ครับได้ครับ ครับผม ถูกต้องครับเป็นพีเรียดครับแล้วก็เป็นเป็นละครเหมือนกึ่งกึ่งเพลงแต่ว่าก็จะมี มี
การเล่าเรื่องด้วยเพลงลูกกรุงเพราะๆมากมาย นางเอกบอกว่าพี่กันชอบแกล้งเขาอะค่ะมารี อ๋อมารี
ครับใช่ครับผมมาแกล้งทุกคนไปทั่วครับ
ไม่ใช่แค่นางเอกก็คือทุกคนในกองที่เราสนิทด้วยหรือว่าอยากจะแบบทำให้เขาแฮปปี้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ

เฉยแน่จริงก็ขึ้นมากันขึ้นมาดูว่า

สุพรรณบุรีกับบ้านหลังใหม่ก็ขอให้อยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขนะคะ